โอ้โหผู้เสียชีวิตสิบเอ็ดศพแล้วก็บาดเจ็บอีกประมาณสี่คนด้วยกันนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากที่เขาบอกว่าคนขับรถตู้น่าจะหลับในครับ
เมื่อเช้าของเมื่อวานนะฮะก็เกิดเหตุการณ์รถตู้โดยสารบรรทุกแรงงานชาวลาวขับรถไปชนกับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ
ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์ทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดสระแก้วจันทบุรีที่สระแก้วครับ
ตำรวจสพวังสมบูรณ์ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
พบรถตู้เป็นรถตู้ที่ไม่ประจำทาง
โตโยต้าทะเบียน สามสี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ครับกรุงเทพมหานคร

เป็นรถบรรทุกพ่วงทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ อุตรดิตถ์
บรรทุกข้าวโพดมานะฮะสภาพรถตู้นั้นไม่เหลือสภาพเลยฮะ
แหลกเลยครับแล้วก็มีศพผู้เสียชีวิตเป็นแรงงานชาวลาวสิบเอ็ดศพ

แล้วก็เป็นชาวลาวสิบรายผู้ชายหนึ่งราย
ผู้ชายนั้นเป็นคนขับรถตู้เป็นชาวไทย
ก็คือนายสันเสริญสัตว์ทองขันอายุยี่สิบสองปี
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสี่คนเป็นชาวลาวสามคน
แล้วก็มีคนขับรถบรรทุก
ทางด้านของนายสุบินเพ็งหมูอายุห้าสิบหกปีอีกหนึ่งคน
แล้วก็หน่วยกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไป
พันธุ์ตำรวจเอกเสกสรรวัฒนาพงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดสาแก้วบอกว่าจากการสอบสวนคนขับรถตู้
เขาบอกว่าขับรถรับแรงงานชาวลาวมาจากกรุงเทพครับ
จะไปต่ออายุพาสปอร์ตที่ด่านผ่านแดนถาวรบ้านแหลม
ที่อำเภอบ้านโป่งอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
พอรถวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างขยายถนน

ว่าคนขับรถตู้นั้นจะหลับในและพุ่งไปชนประสานงา
กันกับรถบรรทุกที่วิ่งสวนทางมา
นะครับก็ทำให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ทางด้านนางชนทิชาสีม่วงอายุสี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นแม่ของนายสันเสริญคนขับรถที่เสียชีวิต
ก็บอกว่าลูกชายนั้นมาทำงานเป็นพนักงานขับรถได้ประมาณสักสามเดือน
แต่ละวันนั้นจะต้องขับรถไปมาตามตารางของคนจ้าง

ซึ่งหลังจากทราบว่าเป็นลูกชายที่ขับรถชนแล้วก็เสียชีวิตนั้นก็ตกใจมาก
เพราะว่าลูกชายนั้นเป็นคนขับรถเก่งแล้วก็ไม่ได้ขับเร็ว
ดื่มสุราด้วยแล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนด้วย
วันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดของเขา
ลูกชายก็นอนพักเต็มที่อยู่ที่บ้านครับก่อนจะออกไปทำงาน
แล้วก็บอกว่าเสียใจมากเพราะว่าลูกนั้นเคยสัญญาว่าจะเลี้ยงดูแม่นะครับ
ขับรถเก่งขับรถดีมากไม่ขับรถเร็วไม่ดื่มเหล้าไม่ ขับคือเขามีสติอะเวลาเขาขับรถอะ แต่ไม่วันนี้ไม่แน่ใจว่า
เกิดอะไรขึ้น ไม่น่าจะง่วงนะเขาก็นอนหลับพักผ่อนเต็มที่นะ เขาก็ได้นอน
เมื่อวานเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ทำงานเมื่อวานเขาก็พักผ่อนทั้งวัน เมื่อคืนเขาก็ได้นอน ไม่แน่ใจเลย ว่าทำไมเป็นแบบนี้
ตำรวจไปสอบสวนทางด้านของคนขับรถบรรทุกกันต่อ
คือนายซูบินเขาบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะ

ขับกินเลนเข้าไปแล้วเปิดไฟสูงด้วย
เขาก็เลยต้องกระพริบไฟใส่

ระยะนั้นสักประมาณสองร้อยเมตรแล้วนะครับ

รถตู้หักรถกลับมาอีกใน
ในช่องทางของเขาก็เลยชนประสานงานกันอย่างจังเลย
ยืนยันว่าเขาขับแค่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น

ว่าก้มเก็บของอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ส่วนตรงจุดที่เกิดเหตุนั้นมีสารตั้งอยู่สามสาร

เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
นายสุบินคนขับรถบรรทุกก็บอกว่า

รถถึงรู้ว่ารถวิ่งคล่อมเลนมาไง พอคล่อมเลนมาเอ้ารถคันนี้ไม่วิ่งมาไงก็ยกไฟตักๆให้เขา เขาก็ทำท่าหัวโยก หัวโยกแล้วก็ถึงตัวเลย เรื่องนี้ก็มีคนไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต่อนะฮะ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบก็สั่งการให้กรมการขนส่งทางบก

น่าจะเกิดจากที่คนขับหลับในแล้วก็ล้ำไปในช่องของรถบรรทุกนะฮะ
ยังขับแบบช้าช้าปกตินะฮะ

ก็ต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจน
ส่วนศพทั้งหมดนั้นส่งไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
กรุงเทพแล้วก็จะมีการส่งกลับที่ลาวตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ